เพราะว่ากลุ่มนี้เขาก็ตั้งวงสังสรรค์กันอยู่หน้าบ้านแล้วครับ
แต่ตรงนั้นมันคือริมถนนเลย

สุดท้ายมันเกิดเหตุการณ์มีรถมาเฉียวชนจนคนกระเด็นแบบนี้นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเห็นมุมนี้แล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกมุมหนึ่ง ใช่ ค่ะ
อีกมุมหนึ่งกล้องวงจรปิดก็สามารถจับภาพได้นะครับ ค่ะ
ขอดูมุมนี้หน่อยมุมนี้จะไม่เห็นโต๊ะที่นั่งสังสรรค์นะ

แต่เดี๋ยวดูนะฮะ ค่อยดูไปนะครับ

รถกระบะมาชนแล้วนะฮะถามว่าคนที่ถูกชนอยู่ไหนแล้ว

ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชมคนที่ถูกชนกระเด็นมาอยู่ตรงนี้นะฮะ

พักจะเห็นคนมาช่วยกันลากกันดึงแบบนี้นะ
แล้วตรงนู้นตรงนู้นรีบขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ขี่ไล่ตามรถกระบะคันนั้นเลยนะ

เพราะว่าทางญาติทางชาวบ้านบอกให้ไล่ตามไปหน่อยไล่ตามไปหน่อย
ขับเร็วไปนู่นเลยชนแล้วหนีนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่วงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดเจนเลยนะครับ
เพราะว่ามีกลุ่มคนสามคนเนี่ยคุณ
เขาตั้งวงแล้วก็ตั้งโต๊ะด้วยนะ
ดื่มสุรากันริมถนนนะฮะหน้าร้านชำนะครับ

ส่วนรถที่มามันเป็นพื้นที่ชุมชนถนนเล็กใช่ไหม

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาห้าทุ่มสิบนาที
ของวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ภายในซอยวัดเสด็จที่ตำบลสวนพริกไทย

จากนั้นทางญาติของคนเจ็บก็ขับรถกระบะ
ไล่ตามรถคันก่อเหตุไปนะครับ
รวมถึงญาติญาติก็ขี่มอเตอร์ไซค์

คุณผู้ชมนี่จังหวะนี้ดูคลิปนี้ซะหน่อยนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะพยายามไล่ตามนะ

เนี่ยตะโกนแล้วอะจอดจอดจอด
ไปดักหน้าซิไปดักหน้าซิไม่ทันจริง

ใช่ฮะไปดักหน้าเดี๋ยวชนอีกนะครับ

คนถูกชนแล้วก็โต๊ะที่นั่งกันนะฮะ

เก้าองเก้าอี้แตกเสียหายเหมือนกันนะครับ
แล้วก็กันชนหน้าและไฟตัดหมอกของรถกระบะคันที่ก่อเหตุ
ยังตกอยู่ในที่เกิดเหตุอยู่เลยนะครับ
ทีนี้หลานของคนเจ็บเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุ

รถกระบะคันนี้มาเร็วมากชนแล้วก็หนีนะครับ
ญาติญาติพยายามขับรถไล่ตามแล้วแต่ไม่ทันนะฮะ
น้าชายที่ถูกชนได้รับบาดเจ็บ
ตอนนี้คุณอาการยังสาหัสอยู่เลยนะฮะ

ส่วนคู่กรณีนอกจากหนีไปแล้ว
ไม่ติดต่อไม่รับผิดชอบแต่อย่างใดเลย
หลังเกิดเหตุนำคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วก็คลิปการไล่ล่า
เข้าแจ้งความไว้ที่สพเมืองปฐุมธานีไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อให้ตามรถคันนี้ให้เจอตามคนขับให้เจอ
นำตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
ซึ่งไม่รู้ตอนขับมาเมามาด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ